ส่วนเรื่องนี้ก็มีผู้หญิงคนนึงเขาขับรถ
แล้วมีเงาดำอะไรก็ไม่รู้ค่ะตัดหน้ารถ
หนีรอดออกมารอดตายแบบรอดจมน้ำอะครับ

เพราะคำถามคือเงาดำอะไรอะ
ไม่มั่นใจว่าเงาดำอะไรที่ตัดหน้าตกน้ำอย่างนี้เลยนะรถของเธอนะคะ
รอดชีวิตมาได้เนี่ยก็ขึ้นมาจากน้ำได้
ทะเบียนกไก่ชชิงสี่ศูนย์ห้าห้าแพร่ค่ะ
ตกลงไปในคลองชลประธานนะคะ
ก็อยู่ในพื้นที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่

เห็นรถจมน้ำเอาไฟฉายส่อง

ก็แจ้งตำรวจสพบ้านกวางให้มาตรวจสอบนะคะ
คนขับรถคือนางสาวแสงทิพย์จันกาอายุยี่สิบ
เขาอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นี่แหละค่ะ

พ่อบอกว่าอ๋อรถคันนั้นของลูกสาวพ่อเอง
เมื่อคืนเนี่ยค่ะลูกเดินกลับ
เดินกลับบ้านตัวเปียกโชคเลยนะคะ
บอกพ่อว่ารถตกคลอง

บอกว่ามีเงาดำตัดหน้ารถ
วันนี้ลูกก็เลยออกไปทำงานแล้วก็ไปวัด

ถวายสังขทานให้กับเงาดำที่เจอเมื่อคืน
เพราะก็ไม่รู้ว่าเงาดำคืออะไร
ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปหานางสาวแสงทิพย์นะคะ

พอดีว่าน้องขับรถมาจากทางอำเภอสูงเม่น แล้วก็มาถึงที่ตัดจุดเกิดเหตุเนี่ย มันมีเหมือนอย่างตัดไม้เนาะ แล้วก็น้องไป น้องไปแล้วก็รถมันก็เลยปัดเสียหลักเสียหลักมันก็เลยครับ
ลงไป อืม

ขึ้นมาเองเจ้า อืมแต่ไอ้ไอ้ไอ้ติดตัดดานะเขาก็บอกว่าเป็นหยังมัน

ครับ ก็นั่นมาปีโอ้นั่นกับหัวจ่าอธิบายจะไร
เลยเออย่ำเบรกตุ๊บเลยไหม ย่ำปุ๊บรถมันก็เลยปัด ปัด ครับ ครับ
นี่แหละค่ะตามคำบอกเล่าของนางสาวแสงทิพย์นะคะ ครับ
ก็คือเธอขับรถกลับมาจากบ้านเพื่อน
ที่อำเภอสูงเม่นประมาณห้าทุ่มกว่า
อีกนิดเดียวจะถึงบ้านอยู่แล้ว จู่จู่ เห็นเงาดำดำ
แวบมาตัดหน้ารถ เธอเบรก พอเบรกเบรกเสร็จเนี่ยรถหมุน
แล้วตกลงไปในคลองชลประธานตอนเกิดเหตุไม่มีคน
ไม่มีรถคันอื่นมีแค่รถเธอคันเดียวเลย
พอตกลงไปเนี่ยเธอมีสติ กดเปิดล็อกง้างประตูออกมา
รถยังไม่ทันจมแบบถึงหลังคานะคะ ครับ
ระบบไฟฟ้ายังใช้งานได้ปกติเหมือนที่เราเคยบอก
ช่วงจังหวะแรกแรกให้รีบถ้าเกิดรถตกน้ำอะให้รีบเปิดกระจกรีบออกมา ใช่เธอบอกไฟฟ้ามันยังมีพอเธอออกมาได้ก็ว่ายน้ำขึ้นฝั่ง แล้วเธอก็เดินกลับบ้าน เพราะไฟฟ้ามันยังพอมีอยู่ ครับ
กิโล นางสาวแสงทิพย์ไม่ได้เจ็บอะไรเยอะแต่เธอตกใจแล้วเธอก็ติดใจว่าเอ๊ะ เงาดำคืออะไร ก็ ครับ
อะไร แต่สิ่งที่ชาวบ้านอยากรู้ก็คือทะเบียนรถคันนี้ค่ะ พูดไปแล้ว
ฉันพูดไปแล้ว พูดแล้วค่ะ ใช่ค่ะ มันจมน้ำอยู่ ขึ้นมาแล้ว